แล้วจ้าปริศนาแม่ตะเคียน

ตัวมัมตัวแม่ตัวแม่ตะเคียนนั่นเองนะคะ
ชาวบ้านบอกเลยว่าเขายังเฮกันต่อเนื่องหลังจากที่ดูคำใบ้ปริศนาแล้ว

วันนี้งวดนี้ดิฉันก็ต้องมาตามสัญญา
เพราะว่าบางคนเขามาแก้บนแล้วเขาก็มาดูต่อ
มาแก้ปริศนาคำใบ้กันต่อไป
และที่นี่คือวัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะ
ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ครับ
หลายคนรู้ดีอยู่แล้วรู้จักถ้าเกิดดูตลอดข่าว
เราเล่าเป็นประจำนะตะเคียนแม่ศรีมณีทองเนี่ยนะคะ
กราบไห้หลวงพ่อจ้อยเสร็จแล้วก็มาขอโชคกันต่อตรงนี้
เป็นจุดไฮไลท์เลยก็คือเนี่ย
ทุกคนต้องมาดูแล้วมาช่วยกันพูดคุยไขปริศนากันหน่อย
มันเป็นปริศนาระดับแบบดาวินชี่
เดี๋ยวอะไรจะระดับโลกขนาดนั้น

อันนี้ถอดรหัสยากกว่าอีกดิฉันจะใบ้ให้ฟังแล้วกันคุณผู้ชมช่วย

หงกับปลาเจ็ดตัวตายขึ้นบน
เต่ากับนกลงล่าง

ดิฉันอ่านตามกระดาษนะคะ
ไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดเลย

ก็อย่างว่าแหละมันเป็นเรื่องการตีความเนาะ
ถ้าถามหงผมก็รู้จักแค่หงแดงเลี้ยวภูล
ที่เพิ่งจะเสมอกับสิงห์บลูเชลซีไป
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามันเปิดพรีเมอร์ลีกแล้วไง
แต่อันนี้หงกับปลาเจ็ดตัวตายขึ้นบน

กระดาษนะทุกคนอ่านตามเลยนะ

และจากนั้นเขาก็ตามต่อไปที่แผงลอตเตอรี่

ตามเลยเพราะว่าแผงลอตเตอรี่เขามาบุกถึงที่

ก็เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยการอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ้าวยับไปเลย

แต่ถ้าไปทางอื่นล้าบานอื่นอันนี้ไม่รู้นะ